เหตุการณ์อื่นที่เกิดขึ้นกันหน่อยไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ

จนถึงขั้นที่คนขับรถสิบล้อบอกว่าโอ้โหได้ยินเสียงชนแล้วก็แรงกระแทกเนี่ย
นึกว่าสิบล้อด้วยกันมาชนท้าย
ถนนสระบุรีหล่มศักดิ์ตำบลน้ำชุนอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
อยู่ใกล้ใกล้กับปั๊มน้ำมันปตทดงขวางช่วงค่ำเมื่อวานนะคะ
ตำรวจสพลมศักดิ์ได้รับแจ้งก็ไปตรวจสอบ

หลังคาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเปิดหายไปทั้งแถบ
คนขับเสียชีวิตคาพวงมาลัย
คนขับเป็นทหารยศพันเอกนะคะ
พันเอกสุริยะศรีทายุห้าสิบห้าปี
หัวหน้ากองตรวจสอบและประเมินผล
ช่วยราชการกองบริการและสนับสนุน
ศูนย์ฝึกทางยุทธวิธีกองทัพบกจังหวัดลบบุรีค่ะ
สภาพศพคือศีรษะเปิด
สมองกระเด็นตกอยู่ในรถนะคะ
ส่วนที่เบาะข้างคนขับ

ในยิ้มสุโนพันธ์อายุหกสิบ
ใบหน้าคือเละแล้วก็คอหักเลยค่ะ
กู้ภัยต้องใช้เครื่องมือตัดถ่าง

และเจ้าหน้าที่พยายามจะนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมา

มีรถบรรทุกนะคะสิบล้อค่ะ

คนขับรถบรรทุกก็ไม่ได้หนีไปไหนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่

กู้ภัยบอกว่าคาดว่าเหตุการณ์จะเป็นลักษณะที่
จนเกิดเหตุสลดนี้ค่ะ สันนิษฐานว่านะครับ
รถฟอร์จูเนอร์คันนี้มาสองคนนะครับเป็นชายนะครับ
ใช้ความเร็วค่อนข้างสูงมานะครับแล้วก็ผม
ไม่แน่ใจนะครับแต่ดูที่เกิดเหตุเนี่ยยังไม่พบรอยเบรก
แล้วก็มีการพยายามจะหักหลบรถสิบล้อนะครับ
แล้วก็จุดเกิดเหตุจากการตรวจสอบแรงปะทะเนี่ย
ก็คือหน้าของผู้ประสบภัยเนี่ยชนขอบท้ายรถสิบล้อนะครับ
แล้วก็เนื่องจากว่าไม่เห็นรอยเบรก
แล้วส่งให้รถสิบล้อขึ้นไปเกาะกลางได้เนี่ย
ค่อนข้างมีความเร็วสูงมากแล้วก็ทำให้ทั้งผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตทันที
วันนี้เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ที่จุดเกิดเหตุนะคะถนนสระบุรีหล่มศักดิ์ฝั่งขาเข้าตัวเมืองเพชรชบูรณ์
นี่นะคะจุดนี้ช่วงกลางวันก็ยังมีชิ้นส่วนของรถยนต์กระจาย
บนพื้นถนนอยู่เลยจุดกลับรถห่างจากปั๊มประมาณสองร้อยเมตรนะคะ
บริเวณตรงนั้น ทีมข่าวได้ไปคุยกับแม่ครัวร้านหมูกระทะ
ที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุค่ะครับนางคมคายสิงสถิตก็เล่าให้ฟังว่า
ช่วงเกิดเหตุประมาณเกือบทุ่มนึงนะคะตอนที่เธอกำลังทำอาหารให้กับลูกค้าอยู่ในครัว
ได้ยินเสียงดังมากเหมือนกับคล้ายกับเสียงอะไรระเบิดนะคะ
ก็เลยรีบวิ่งออกมาดูหน้าร้านก็เห็นว่าฝั่งตรงกันข้าม
มีรถสิบล้อจอดอยู่ที่เกาะกลางควันขึ้นที่ท้ายรถเลยนะคะ
ตอนแรกเนี่ยคิดว่ายางระเบิดแต่พอควันมันจาง
ในสภาพที่น่าตกใจมากคือพังยับเลยค่ะ
คมคายบอกว่าตกใจก็รีบวิ่งไปดูนะข้ามถนนไปดู
คนหนึ่งคนขับคนหนึ่งนั่งข้างคือเสียชีวิตทั้งคู่เสียชีวิตแล้ว
บอกว่าถนนเส้นนี้อุบัติเหตุบ่อยค่ะ
ตอนกลางคืนไม่ค่อยมีไฟส่องสว่างถึงแม้ว่าจะเป็นถนนหลักก็ตามนะคะ กำลังจะทำออเดอร์เสิร์ฟลูกค้าอยู่ก็ได้ยินเสียงบึ้มเหมือนกับก็คิดว่าเป็นยางรถสิบล้อระเบิดมองไปแล้ว
ควันขโมงเต็มไปหมด ที่ไหนได้พอควันควันนั้นหายไปไกลเห็นเห็นรถอีกคันหนึ่งพังยับอย่างเงี้ยรถมันมาเร็วมากค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีไฟไงแต่ที่สองปีผ่านมานั้นก็เคยมีรถเก๋งลอยฟ้าก็ตายสองเหมือนกันแล้วก็มามีครั้งนี้แหละ ที่หนัก
ขณะที่คนขับรถบรรทุกสิบล้อนะครับที่เราได้ไปคุยด้วยนะครับ
บอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ได้ขับรถสิบล้อมานะครับซึ่งเป็นรถเปล่านะครับ
ขับไปเติมน้ำมันในปั๊มใกล้จุดเกิดเหตุพอเติมน้ำมันเสร็จก็ขับออกมา
ระหว่างนั้นได้ดูทางแล้วว่าไม่มีรถอะไรขับมานะครับ
ก็เลยเลี้ยวออกจากปั๊มแล้วเปิดไฟเลี้ยวชิดขวาเพื่อเตรียมกลับรถ
จะขับกลับบ้านนี่นะฮะตามคำบอกเล่าของคนขับรถสิบล้อนะครับ
เขาบอกว่ายังไม่ทันได้กลับรถนะฮะรู้สึกเหมือนกับมีอะไรมาชนท้ายรถ
ทำให้รถที่น้ำหนักถึงสิบสองตันเนี่ยเรียกว่าสั่นไปทั้งคันนะครับ
แล้วยังถลายไปอีกยี่สิบเมตรไปอยู่บนเกาะกลางถนน
ลักษณะอย่างนี้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยคนขับสิบล้อบอกว่า
ยังคิดอยู่ว่าแรงชนขนาดนี้เนี่ยสงสัยโดนหกล้อหรือไม่ก็สิบล้อด้วยกันชนแน่
ทีนี้เคยทำงานมูลนิธิร่วมกระตันยูมาก่อนนะฮะสำหรับคนขับรถบรรทุกสิบล้อนะครับ
เขาบอกเขาพยายามเข้าไปช่วยแต่พอไปดูใกล้เนี่ยคือไม่ทันแล้ว
เขายืนยันนะครับว่าก่อนที่จะเข้าขวาเพื่อยูเทิร์นเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวชิดขวาแล้ว
ดูแล้วว่าไม่มีรถวิ่งตามมาด้านหลังนะครับซึ่งวันนี้ไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่แล้ว
ออกมาเนี่ย ผมก็ได้มองซ้ายมองขวาแหละว่ามันมีรถสวนสวนไปแล้ว ผมก็เลยมองว่ารถไม่มีมาไง ผมเลยออกไป ออกไปเพื่อ
ที่จะไปยูเทิร์นกลับมาที่บ้านผมนี่แหละออกมาได้สักประมาณสัก
เกือบเกือบสามสิบเมตรห้าสิบเมตรนี่แหละประมาณนี้แหละแล้วเขามันมีเสียงเหมือนยางระเบิด
ข้างหลังผมตุ้ม แล้วรถผมก็ถลายขึ้นเกาะกลางไปเลยสิบล้อผมอะไม่เห็นครับตรงนั้นมันมืดด้วย มืดมากตรงนั้น แต่ว่าเราคือเราก่อนที่เราจะเลี้ยวซ้ายปุ๊บเรามองขวาแล้ว อ่าใช่ มันมันมีรถ ผ่านผมไปละ อ่าผมจึงออก
ไปไงผมแน่ใจว่ามันไม่มีรถมาแล้วผมเลยออก
สำหรับศพของพันเอกสุริยะศรีทาญาติก็ได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
ตำบลดงมูเหล็กอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะ
ช่วงเย็นมีการประกอบพิธีรดน้ำหลวงอาบศพ
ญาติไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เพราะว่ายังทำใจไม่ได้ค่ะ
แต่ก็ให้ข้อมูลแค่เบื้องต้นนะคะว่าปกติผู้ตายก็เป็นคนนิสัยดี
ชอบช่วยเหลือคนอื่นก่อนเกิดเหตุก็ไปหาเพื่อนทหารที่เคยอยู่สังกัดเดียวกัน
ในอำเภอหล่มศักดิ์ซึ่งก็ไปมาหาสู่กันอยู่บ่อย
แล้วก็นี่แหละค่ะมาประสบอุบัติเหตุก่อนที่จะกลับถึงบ้าน
ญาติญาติบอกว่าปกติเขาก็ไม่ใช่คนที่ขับรถเร็วอะไร
แต่ก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นมาเกิดอุบัติเหตุในลักษณะนี้ได้ยังไงนะคะ
ส่วนเรื่องที่มีข่าวในลักษณะที่ว่าผู้ตายขับรถไปเฉียวชน
กับรถจักรยานยนต์ในตลาดลมศักดิ์แล้วก็ขับหนีออกมา
ก็เลยขับเร็วจนมาเกิดอุบัติเหตุนี้เนี่ยญาติญาติบอกว่าไม่จริงนะคะ
มันคนละเรื่องกันเพราะว่าเป็นรถคนละคันกันให้ลองไปตรวจสอบดูนะคะ
ศพของพันเอกสุริยะจะมีการสวดพระพิธรรมคืนนี้เป็นคืนแรก
จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่สามธันวาคมค่ะครับ